ทีนี้กองสลากจะว่าอย่างไรครับ
เพราะว่ามีแผงสลากรวมชุดสลากและเป็นชุดใหญ่เลยนะ
สิบใบบ้างสิบห้าใบบ้าง
และขายเกินราคาแบบเย้ยกองสลาก
เพราะขายอยู่ใกล้กองสลากสนามบินน้ำนั่นแหละนะครับ
เรื่องนี้โลกโซเชียลถามว่ากองสลากจะจัดการยังไงใกล้หูใกล้ตา
แต่ยังมีคนเย้ยกองสลากได้แบบนี้
บ้าง สองพันห้าร้อย บ้าง พันห้าร้อย บ้างมันเยอะ
อะไรมันจะราคาขนาดนี้นะฮะ
เป็นภาพที่โพสต์แชร์ต่อกันในโลกโซเชียล

สลากกินแบ่งรัฐบาลที่รวมชุดขาย
สลากสิบห้าใบที่มีหมายเลขลงท้ายด้วยสอง

มีการใช้ปากกาเมจิกสีน้ำเงินเขียนบนซองพลาสติก

คุณดิฉันหารดูแล้ว สิบห้า ใบตกใบละ สองร้อยหกสิบหก บาท
จากจริง สิบห้า ใบต้องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
หายไปได้ยังไง สี่พัน บาทมันกี่เท่าคุณ

ขณะที่สลากสิบใบของหมายเลขลงท้ายสองสองเหมือนกัน
ขายในราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท
จากจริงถ้าใบละแปดสิบบาทก็คือแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง
ส่วน ห้า ใบมีการรวมชุดกันเหมือนกัน
ขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จากจริง ห้า ใบมาเท่าไหร่ละคุณ

ผู้โพสต์เขียนข้อความว่าปรากฏการณ์ใหม่
เลขดังระดับจักรวาลเขาว่าแบบนี้เลยนะครับ

แฮชแท็กสองสองดังทั้งแผ่นดิน

อ้าวแสดงว่าเป็นผู้ค้าด้วยกันก็แจ้งเบาะแสให้ทราบนะครับ
สำหรับราคาขายสลากินแบ่งรัฐบาลแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้ว
ปกติก็คือ แปดสิบ บาทนะครับ
หารกันไปมาคุณอริยาก็หารให้เรียบร้อยแล้ว

ถามว่าเลขท้ายสองสองมาจากไหนครับ

คืออันนี้เขามีการไปกว้านซื้อหมดเลยนะ
คุณผู้ชมจากแผงลอตเตอรี่ในกรุงเทพในต่างจังหวัด
หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเร่เดินขาย
ค่ะคือตอนนี้แผงไหนที่มีเลขสองสองนี่

ดีดราคาไปสูงมากเลย

เลขดังนี้มาจากที่เราไปสอบถามพ่อแม่
พ่อแม่พ่อค้าแม่ค้ามานะฮะ
ได้ใจความว่า มาจากหลายกระแสครับ ค่ะ
แต่เกิดจากการกว้านซื้อจากทางภาคอีสานก่อน
อีสานเขากว้านซื้อการสร้างกระแสเลขสองสองก่อน
จากนั้นเลยโด่งดังไปทั่วประเทศ
ที่พอไล่เรียงได้ก็คือไล่เรียงเหตุการณ์
ก็คือเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวและคนโชคดีแห่ไปแก้บน
พ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธจังหวัดอุดร
หลังถูกเลขเงินปากนาคห้าแปด
ซึ่งก่อนกลับบ้านก็ส่องเลขน้ำมนต์
บางคนมองเห็นเป็นเลขสาม
แต่บางคนมองเห็นเป็นเลขสี่
และบางคนมองเห็นเลขเบิ้ล
จนกระจายข่าวออกไปว่าสองสองดังมาก

ยังไม่หมดค่ะตอนนั้นที่ฉันอ่านข่าว
จำได้ไหมคุณแม่วัยยี่สิบสามปีที่ปวดท้อง
แล้วก็ไปคลอดลูกบนรถกระบะนะใช่ครับเนี่ย

เมื่อกี้เห็นทะเบียนแว๊บแล้วคุณผู้ชม

ไอ้สองสองมันเลขหน้าใช่ค่ะแล้วก็น้องที่เขาเกิดมาเนี่ย
น้องเขาก็มีนิ้วมือนิ้วเท้าคือมือหกนิ้ว
ข้างละหกนิ้วรวมกันเป็นยี่สิบสี่นิ้ว
นะฮะอันนี้ก็คนก็สนใจนะครับ
แล้วก็อีกเลขหนึ่งคุณ
โอ้โหมันตรงจริงกับเลขสองสอง
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
เนื่องจากเลขรอบตัวท้าย
นายกรัฐมนตรีมักจะออกตรงกับเลขรางวัล
สลากบ่อยหมายถึงว่าเลขทะเบียนรถต่าง
นายกรัฐมนตรีเดินทางไปไหนต่อไหนนะฮะ
เมื่อวานนี้คุณนี่ฮะนายกรัฐมนตรีไปยะลาใช่ไหม
ทะเบียนเฮลิคอปเตอร์หมายเลข เจ็ดสอง
ทะเบียนรถที่ใช้นี่ครับ
ก็เลยทำให้สองสองดังถูกกว้านซื้อไปเยอะเลยนะครับ
แต่คุณผู้ชมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่สิ่งที่เราอยากรับทราบว่ากองสลากจะดำเนินการอย่างไรต่อ

ว่ามีการรวมชุดซึ่งจริงเขาก็ไม่ให้รวมชุดใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ
แล้วก็ยังขายแพงโก่งราคา สามถึงสี่ เท่าตัวด้วยนะครับ

คุณผู้ชมหากมีเบาะแสเรื่องของสลากแพง

ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า หรือว่าแจ้งผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเบาะแสว่า สองสอง อยู่ตรงไหน